ระทึกที่เกิดขึ้นที่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงที่จังหวัดเชียงรายนะฮะ ค่ะ
ขึ้นจากดอนเมืองตอนสองทุ่ม ไปส่งผู้โดยสารร้อยกว่าคน
ลงไปถึงเนี่ยสามทุ่มฝนตกนะรันเวย์รื่น
ปรากฏว่าเครื่องบินเนี่ยถลายออกนอกรันเวย์
นักบินสามารถเอาเครื่องจอดลงอย่างปลอดภัยแต่ถลายออกนอกรันเวย์นะฮะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าผู้โดยสารเขาบอกว่าเขาติดค้างอยู่ในนั้นในชั่วโมงกว่า
ใช่มันมีปัญหาเรื่องของการอบพยพผู้โดยสารออกจากเครื่องบิน
มีปัญหาเรื่องของความช่วยเหลือผู้โดยสารที่ติดอยู่ในนั้น
เพราะหลายท่านบอกว่าหายใจไม่ออก
ไฟดับ ใช่ไม่มีอะไรกินหิวน้ำคือหลายอย่างเลยอะค่ะ

เกิดไฟไหม้เครื่องขึ้นมาเนี่ยไม่ตายกันหมดเหรอ
เอาไปดูเวลาที่เกิดขึ้นนะฮะวินาทีตรงนั้นฮะ
บินนกแอร์นะครับ พวกผมเป็นอย่างนี้นะครับ ดูนะครับชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับถ้าไฟไหม้ไหม้ข้างบนนะครับตายยกลำนะพี่น้องครับ นะครับดูนะครับ เข้ามาดูนะครับ อันนี้นะครับ
นี่มากันตั้งชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับไม่มีใครมาสนใจลูกเรือข้างบนเลยครับ
ถ้าไฟไหม้พวกผมตายหมดนะครับ

สุดท้ายเนี่ยต้องให้ลงเนี่ยฮะเบาะลมเนี่ยสไลด์ตัวลงมา

นี่พี่คนที่ลงมาแล้วบอกถ้าไฟไหม้ไม่ตายกันหมดเหรอ
เพราะว่ากว่าจะได้ออกมาจากเครื่องบินนะคะใช้เวลานาน
สามทุ่มเมื่อคืนนี้นะฮะท่ากาศยานแม่ฟ้าหลวง
มีผู้โดยสารอยู่บนเครื่องเนี่ย๑๖๐กว่าคน

ใช่ค่ะ ใช้กับพวกไฟฉายมือถือ
แอร์ก็ไม่มีติดอยู่ชั่วโมงกว่าบางคนบอกหายใจแทบไม่ออก
คนไทยคนต่างชาติเด็กผู้ใหญ่ลูกเด็กเล็กแดงเต็มไปหมด
คือ เขา เนี่ยเห็นไหมเอากระดาษมาพัดใช่ไหมพี่นี่ก็ไม่ ไหว ออกซิเจนไม่พอ
จะมีก็คือลูกเรือเนี่ยประกาศนะบอกผู้โดยสารบอกให้งดถ่ายภาพ
ให้นั่งอยู่กับที่ คือผู้โดยสารเขาบอกว่าโอ้โห ผมไม่งดครับ
มันอึดอัดเหลือเกินค่ะอันนี้เป็นช่วงที่ที่กำลังจะให้ลงนะฮะ
เอาลองดูคลิปตอนที่อยู่บนเครื่องกันหน่อยนะฮะ
ผมไม่งดครับผมจะถ่ายครับ ผมไม่งดแล้วครับ
นี่เห็นไหมตอนที่อยู่บนเครื่อง
แต่ผู้โดยสารเขาบอกว่าก็ต้องชื่นชมผู้โดยสารทุกคนนะฮะที่ไม่มีการแตกตื่น
ทุกคนก็พยายามปฏิบัติตามคำที่แนะนำของทางลูกเรือค่ะ
เพียงแต่ว่าเขาบอกกัปตันของเครื่องเนี่ยไม่มาบอกอะไรหน่อยเหรอ
เพราะผู้โดยสารก็สับสนกังวล ใจ ใช่

ถูกเหมือนกันนะคะว่าจะต้องรออีกนานแค่ไหน
มีเสียงของเจ้าหน้าที่น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นแอร์หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่
ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงบอกต้องรอทำตามกฎการบิน
แต่เขาก็บอกนี่ลองฟังนี่นะฮะ

หายใจแทบไม่ออกแล้วหรือเกิดไฟไหม้ขึ้นมาเขาทำยังไง
นี่ฮะท่านผู้ชมครับหลังจากที่รอกันอยู่ชั่วโมงกว่า
แล้วก็ต้องต้องบอกกันว่าจะหายใจไม่ออกแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ
ถึงมีการเปิดประตูเครื่องแล้วก็ให้สไลด์ตัวลงไป

นี่ตรงนี้นะฮะก็ให้ลงไปทีละคนทีละคน
ลงไปข้างล่างก็คือเขาก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่กับกำลังเคลียร์พื้นที่กันแบบชุลมุนวุ่นวายอะ
คือเขาบอกแอร์หรือว่าเจ้าหน้าที่ที่บอกกับเขาตอนอยู่บนเครื่องบอกว่า
ให้ลงไปไม่ได้เพราะว่ารันเวย์เนี่ยมันอันตราย
ถ้าเกิดให้ผู้โดยสารไปยืนอยู่แถวรันเวย์เนี่ยจะเป็นอันตราย
แต่เขาบอกเขาติดอยู่ข้างในเนี่ยก็โอ้โหก็แทบตายเหมือนกัน
หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศในอาคารผู้โดยสารแล้ว
ท่ากัศยานแม่ฟ้าหลวง ตอนที่ออกกันมาได้เนี่ย
สายการบินก็ประกาศว่าให้ผู้โดยสารเนี่ยไปรับกระเป๋าสัมภาระในวันถัดไปนะ
ผู้โดยสารก็บอกโอ้โห แล้วจะยังไงกันล่ะเนี่ย กระโปรงกระเป๋าต่าง
หลังเกิดเหตุเมื่อวานนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเป็นอันตรายอะไรนะฮะ

ทางสายการบินนกแอร์เนี่ยได้ออกแถลงการผ่านหน้าเพจเฟซบุ๊กของนกแอร์นะครับ
บอกว่าเที่ยวบินดีดีหนึ่งศูนย์แปดออกจากท่ากัศยานดอนเมืองสองทุ่มสามนาที
ถึงท่ากัศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาที
ระหว่างที่นักบินกำลังนำเครื่องลงจอดที่ท่ากาศยานแม่ฟ้าหลวงมีฝนตกหนัก
ทำให้เครื่องบินถลายลื่นออกนอกรันเวย์นักบินสามารถบังคับเครื่องให้หยุดนิ่ง
บนสนามย่าได้อย่างปลอดภัยพร้อมกับนำลูกเรือหกคน
และผู้โดยสารหนึ่งร้อยหกสิบสี่คนออกจากเครื่องไปยังอาคารผู้โดยสาร
โดยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ นี่ ทีเนี้ย พอแถลงการออกไปแล้วบอกว่า
มีการนำอาหารนำน้ำดื่มมาดูแลอะไรกันอย่างเรียบร้อยดีเนี่ย
บอกมันไม่มี ถ้าจะมีก็มีเจ้าหน้าที่การท่าเอามาให้ ค่ะ

ที่อยู่ในในเครื่องเลยนะฮะออกมาบอกแถลงบางส่วนไม่ตรงกับความจริงนะ
สงสารมากคือชาวต่างชาติเพราะแอร์ตอนนั้นก็พูดแต่ภาษาไทย
ซึ่งต้องชมผู้โดยสารด้วยกันเองที่มีสติไม่แตกตื่นไม่โวยวาย
และยืนยันว่าไม่มีอาหารไม่มีน้ำดื่มบริการตามคำแถลงของทางสายการบิน
แล้วก็ยังกักตัวผู้โดยสารไว้บนเครื่องด้วยนะฮะ
มีอีกคนนึงก็บอกว่าตอนนี้ออกจากเครื่องได้แล้วปลอดภัยดีไม่บาดเจ็บอะไร
นี่ถ้าคนบนเครื่องไม่บ่นว่าหายใจไม่ออกไม่รู้จะได้ออกมาเมื่อไหร่
เพราะหัวหน้าแอร์บอกว่าต้องรอเป็นกฎของการท่าที่ห้ามไปยืนบนรันเวย์
แล้วตอนนั้นฝนตกแอร์กลัวผู้โดยสารจะเปียก
แต่ผู้โดยสารทุกคนบอกโอ้โหไม่ต้องกลัวหรอกเปียก
ขอออกก่อนเถอะหายใจจะไม่ออกจะขาดอากาศหายใจตายแล้ว
อยู่ในเครื่องมาเป็นชั่วโมงแล้วเขาบอกการจัดการแย่มากช้ามาก
นี่ถ้าไฟไหม้เครื่องสงสัยคงไม่รอดกัน
ส่วนเช้าวันนี้นะครับที่ท่ากาศยานแม่ฟ้าหลวงนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้โดยสารคันลำที่ประสบเหตุเมื่อคืนนี้ก็มารอรับกระเป๋ากัน
นี่ฮะ สองสามีภรรยาคู่หนึ่งที่มาด้วยบอกลูกเรือบอกว่า
ให้นั่งอยู่กับที่ผ่านไปชั่วโมงกว่าเนี่ยไม่มีการแก้ปัญหาอะไรให้เลย

สุดท้ายเนี่ยก็ให้ทยอยลงมานะทีละสิบคน

โดยสัมภาระที่อยู่บนเครื่องเนี่ยเอาออกมาไม่ได้เลย
แม่นั่งรออยู่ตรงนั้นนะทั้งหนาวเนอะ
เสื้อผ้าก็เปียกหนาวสั่นนั่งรออยู่ข้างในนั่นน่ะ

ข้างในอยู่ประมาณสองชั่วโมงรวมแล้วอะ
ตั้งแต่สามทุ่มยันเที่ยงคืนกว่า ประมาณนั้นนะลูก

แล้วไม่มีมาเลยว่าจะมาเออเดี๋ยวเอาน้ำมาให้นะ
เดี๋ยวใครยังไม่ได้ทานข้าวทานยาอะไรไม่มีมาเลย
ถามทุกคนได้ทั้งหมดนั้นคือเราไม่ได้เราไม่ได้นั่น

แต่มีมีรองผู้อำนวยการของของท่าอากาศยานเนี่ยเขาเอาน้ำไปน้ำไปให้

แต่ทางส่วนของนกแอร์เนี่ยเขาไม่ได้เอาอาหารเอาน้ำอะไรไปไปบริการลูกเรือ
อืม ตอนนี้ของยังติดค้างอยู่ในเครื่องใช่ไหมครับ
ใช่ติดค้างอยู่ในเครื่องแล้วก็ทีแรกนัดบอกแปดโมงเช้าเดี๋ยวนี้บอกนัดเย็นนี่ละ อย่างอยู่ต่างจังหวัดแบบนี้ต้องมานั่งรอเกี่ยวอย่างนี้เหรอ อ่า
ครับ ตอนนี้ก็ได้แค่กระเป๋ากระเป๋าที่อยู่ใต้ท้องเครื่อง ข้างบนยังไม่ได้เลยค่ะ
ที่ติดอยู่ในตัวห้องโดยสารยังไม่ได้ ค่ะยังไม่ได้
อยากจะอยากจะนั่งที่เดิม เดี๋ยวขอดูอีกทีค่ะ ถ้าต้องมีการปรับปรุงนะคะ
เยอะแต่คือเนี่ยอันนี้ก็มาจากเชียงแสนนะคะมาเอาของ เสียเวลา เขาแจ้งไว้ว่าแปดโมงให้มารับของสัมภาระ
แต่เรามาบ่ายสองเจ้าหน้าที่ก็ยังบอกว่ายังเอาไม่ได้เอ้า

แล้วเรามีธุระที่จะต้องทำ
เราเป็นนักธุรกิจเรามีธุระที่ต้องกลับก็กลับไม่ได้

โทรไปที่เชียงใหม่ก็เต็ม
ตัวเครื่องบินเต็มตัวเครื่องบินเต็มเราก็เลยไม่รู้จะทำไงตอนนี้

ซึ่งก็ยังไม่มีกำหนดการหรือว่าวี่แวว

คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้คุยกับอีกหนึ่งผู้โดยสารค่ะ

ซึ่งท่านนี้เป็นคนถ่ายและไลฟ์เหตุการณ์เมื่อคืน

หนึ่งเหตุการณ์ที่เขาไม่พอใจก็คือลูกเรือของสายการบิน

ด้วยความที่ผู้โดยสารพยายามจะ ถาม อะค่ะดูนะฮะชั่วโมง หนึ่งแล้วนะครับ
ว่าทำไมถึงปล่อยให้รออยู่บนเครื่อง
ไม่มีอากาศหายใจกันอยู่แล้ว

นี่ค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าลูกเรือเดินหนีไป
ระหว่างชุลมุนนะคะสายการบินประกาศออกมาว่า
ดูแลผู้โดยสารทั้งอาหารที่พักและน้ำดื่ม
คุณปกรณ์บอกว่าไม่จริงค่ะ
ผู้โดยสารต้องรออย่างหิวโหย
สายการบินไม่มีน้ำให้ผู้โดยสารแม้แต่ขวดเดียว
ต้องรอทางรองผู้มนุยการท่ากาศยาน
นำน้ำดื่มมาให้ผู้โดยสาร
แต่จากสายการบินไม่มีจริงนะคะ
ก็เลยถ่ายคลิปเหล่านี้เอาไว้ทั้งหมดค่ะ

รถกู้ภัยมารถดับเพลิงอะไรมา
แล้วทำไมไม่มีคนมาเอาเราลงไปเลย
นั่งนั่งแล้วก็นั่ง
ผมก็เอาโทรศัพท์เปิดแล้วก็มาถ่ายคลิปไว้
ในส่วนตัวของผมนะ ผมคิดว่า
ไม่จำเป็นต้องคือแบบเยียวยาหรอก
เพราะว่าเราก็เข้าใจว่าสายการบินก็ได้รับความเสียหาย
แต่แค่อยากจะให้สายการบินออกมาชี้แจงว่า

สายการบินไม่มีมาตรการรองรับเลยหรือว่า
คือมันเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นแล้วปุ๊บเนี่ย
จะมีมาตรการอะไรมารองรับกับผู้โดยสารเหรอ
อยากให้สายการบินออกมาชี้แจงอย่างนี้มากกว่า

บอกเป็นกฎการท่าห้ามออกไปยืนบนรันเวย์ใช่ไหม
อันนี้เขาบอกเจ้าหน้าที่การท่าเอาน้ำมาให้ใช่ไหมฮะ แต่ว่ากฎการบินต่างๆระดับสากลเขาบอกต้องนำผู้โดยสารออกจากเครื่องให้
ที่สุดไม่ใช่เหรอผู้โดยสารเขาบอก ไม่ใช่ปล่อยติดค้างอยู่เป็นชั่วโมงกว่า นี่นะฮะทุกผู้ชมครับวันนี้
บรรยากาศโดยรอบสนามบินเนี่ย
สายการบินนกแอร์ลำที่ประสบเหตุเมื่อคืนที่ผ่านมา

หัวเครื่องนี่ปักเอียงออกมานอกรันเวย์นะครับ
มีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบความเสียหายต่างนะฮะ
ตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะแต่ลำนี้คือลำที่ประสบเหตุนะครับ
ที่ได้รับผลกระทบจากการยกเลิกเที่ยวบิน
และพร้อมจะรับผิดชอบการเดินทางของผู้โดยสารและทด
แทนการเดินทางทั้งการเปลี่ยนแปลงเที่ยวบินการยกเลิกและการคืนเงินบัตรโดยสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แล้วก็มีการประกาศเรื่องการปิดทางวิ่งหรือว่ารันเวย์ด้วยนะครับในวันนี้นะฮะ
เดิมเนี่ยประกาศตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม
แต่ล่าสุดประกาศเพิ่มเติมนะฮะไปถึงวันที่สามสิงหาคมเลยนะครับ
เพราะว่าต้องมีการตรวจสอบแล้วก็เคลื่อนย้ายเรื่องของสายการบินด้วย
วันนี้ก็ยังมีผู้โดยสารที่เดินทางกันมานะฮะท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงนะครับ
เพราะว่าผลกระทบเนี่ยไม่ใช่แค่ผู้โดยสารเที่ยวบินลำนี้นะฮะ
การเดินทางเขาก็ต้องใช้การขนถ่ายผู้โดยสารผ่องถ่ายผู้โดยสารจากเชียงรายเนี่ยไปขึ้นเครื่องที่เชียงใหม่
หรือว่าลงเครื่องจากกรุงเทพมาลงเชียงใหม่หรือที่อื่นมาลงเชียงใหม่แล้วจะจัดรถบัส รับส่งมาต่อที่เชียงรายอีกทีนึง

คุณยศวดีนะครับ พี่ก็เลยต้องนั่งรีบออกจากโรงแรมเช็คเอาท์อะมาที่สนามบิน แล้วก็มาเห็นต่อคนต่อคิวประมาณสามสิบ
ซึ่งแต่ละคนดูแล้ว คุณเจรจาไม่เหมือนกันอะ บางคนก็ขอเหมือนเหมือนสายการบินอะ
ประมาณว่าขอให้ผู้โดยสารคืนเงินเปลี่ยนตัวไปวันอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ขณะที่ทางผู้อำนวยการการท่ากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายนะครับ
นาวากาตรีสมชนกเทียมเทียบรัฐนะครับ
และผู้บริหารสายการบินนกแอร์วันนี้ก็ออกมาแถลงข่าวนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องความผิดพลาดต่างที่จะตรวจสอบกันต่อไปนะครับ
สัมภาระผู้โดยสารที่ติดค้างจะเร่งลำเลียงคืนให้กับผู้โดยสารโดยเร็วที่สุด
เคลื่อนย้ายเครื่องบินออกจากจุดเกิดเหตุคาดว่าใช้เวลาประมาณสามวัน

สาม วันคือ หนึ่ง สิงหาคมถึง สาม สิงหาคมนะฮะ
สำหรับท่ากาศยานแม่ฟ้าหลวงก็แจ้งทุกท่านตรงนี้ด้วยนะครับ
ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่าก็ให้ตรวจสอบเรื่องนี้โดยเร่งด่วนเช่นกัน

คือบางที ผู้โดยสารเขาบอกอยู่ชั่วโมงกว่าแล้วไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเนี่ยเขาก็โอ้โหไม่รู้ชะตากรรมของตัวเองนะฮะ ค่ะ